ดูความคืบหน้าคดีอุกอาจเกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลานะคะ
เป็นคดีคนร้ายขับรถเก๋งประกบยิงอดีตนายตำรวจนะคะ
ชื่อว่าร้อยตำรวจเอกวัชรินเบนจทศวรรษนะคะ
ก่อนหน้านี้เป็นอดีตรองสารวัตรกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา
แต่ว่าตอนนี้ผันตัวมามาเป็นนักเคลื่อนไหวช่วยเหลือประชาชน
ที่ได้รับความเดือดร้อนจากการทำงานของตำรวจ

จากตำรวจกลายเป็นมาทำงานด้านสังคม
ใช่ค่ะแล้วถูกลอบยิงเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาที่หน้าบ้านตัวเองนะคะ
ช่วงเวลาประมาณบ่ายสองค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะประเด็นหนึ่งที่ตำรวจสนใจมากที่สุด
ก็คือตอนนี้ผันตัวมาเป็นคนช่วยเหลือสังคม
ก็คือเน้นคนที่ได้รับผลกระทบจากการทำงานของตำรวจ
ตำรวจก็เลยมีปัญหากับการสอบปากคำญาติและทนายความนะคะ
เพราะว่าญาติกับทนายความไม่ค่อยให้ข้อมูลเพิ่มเติม
โดยเฉพาะข้อมูลเชิงลึกโดยกลัวว่าจะไปเข้าข้างกัน
ก็คือการทำสำนวนหลบหลีกนั่นเองนะคะ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
สิบเก้ามีนาคมที่ผ่านมานะคะการทำคดีค่ะ
วันนี้พลตำรวจโทรณสินผู้สาระผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้า
พร้อมชุดสืบสวนสอบสวน ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุที่หน้าบ้านพักของผู้ตายนะคะ
อยู่ในถนนประสานมิตรซอยสองตำบลเขารูปช้างอำเภอเมืองสงขลา
ตำรวจเข้าไปไปตรวจสอบลักษณะการก่อเหตุของคนร้าย
และก็ไปสอบถามพูดคุยหาข้อมูลเกี่ยวกับประเด็นต่างจากญาติของผู้ตายค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้าเปิดเผยนะคะบอกว่า
วางแนวทางการทำคดีนี้สามแนวทางด้วยกัน
หนึ่งสอบสวนพยานในที่เกิดเหตุอย่างละเอียดเพราะเป็นจุดที่คนร้ายก่อเหตุ
จุดนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเวลากลางวันด้วย
จากกล้องวงจรปิดซึ่งติดอยู่หน้ารถของผู้เสียชีวิต
จะเห็นว่ามีคนเห็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างชัดเจน
และพยายามวิ่งเข้ามาช่วยอดีตนายตำรวจนายนี้ราย
หลังจากที่ถูกยิงสองคนด้วยกัน

แนวทางที่สองเร่งหาสาเหตุ
ซึ่งพบว่ามีหลายสาเหตุและมีผู้เกี่ยวข้องเยอะมาก
ตำรวจบอกว่าต้องไล่เลียงทีละประเด็น
ส่วนประเด็นสุดท้ายก็คือด้านการข่าว
เจ้าหน้าที่กำลังเร่งหาเบาะแสของกลุ่มคนร้ายว่าเป็นกลุ่มไหนนะคะ
ส่วนรถของคนร้ายกำลังแกะรอยอยู่
แต่ว่าจากภาพที่เห็นจากกล้องวงจรปิดที่เห็น
เห็นทะเบียนเนี่ยแม้ว่ามันจะชัดเจน
แต่พอไปตรวจสอบแล้วเป็นทะเบียนปลอมนะคะ
และตอนนี้มีปัญหาใหญ่เกิดขึ้นกับทางตำรวจ
เพราะญาติและทนายความไม่ได้ให้ความร่วมมือเท่าที่ควร

เนื่องจากไม่ไว้ใจเจ้าหน้าที่
จึงยังไม่ได้ให้ข้อมูลเชิงลึกออกมา
ซึ่งก็ต้องพยายามทำความเข้าใจกับญาตินะคะ
เพื่อให้ไว้ใจในการทำงานของตำรวจว่า

เพื่อหาหลักฐานจับกลุ่มคนร้ายให้ได้ค่ะ
ฟังเสียงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าค่ะ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจให้น้ำหนักเรื่องไหนมากที่สุดครับ ให้ทุกเรื่องครับให้ทุกเรื่องทุกเรื่องเป็นประเด็นได้หมดเลย ทุกเรื่องเป็นประเด็นได้หมด แล้วคิดว่าน่าจะ
คดีนี้ประมาณสักกี่วัน เดี๋ยวดูพยานหลักฐาน

รวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ประเด็นต่างๆ

คือทาง ทางญาติทางทนายเนี่ยก็ยังไม่ไว้ใจใครเรื่องจะพูดเรื่องประเด็นอะไรออกมาเนี่ยก็ ก็ยังยังไม่พูดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวต้องเคลียร์กับญาติ
ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับพี่สาวของผู้ตายนะคะ
พี่สาวของผู้ตายให้ข้อมูลแบบนี้บอกว่า
ขณะนี้จริงแล้วตัวเองก็ยังไม่ทราบรายละเอียด

เพราะปกติแล้วไม่ค่อยได้พูดคุยกันนะคะ
เชื่อว่าสาเหตุมาจากเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับการถูกปลดออกจากราชการ
เพราะว่าก่อนหน้านี้น้องชายยืนยันว่าหลังจากที่ถูกปลดออกจากราชการ
ทวงความยุติธรรมกลับมา

ใช่บอกว่าจะทวงความยุติธรรมกลับมาให้กับตัวเอง

จะสาวไส้ตำรวจที่เป็นตำรวจไม่ดีในวงการให้หมดเลย

และอีกเรื่องหนึ่งเคยไปทำคดีชู้สาวให้กับนายตำรวจในพื้นที่ด้วยนะคะ
ก็พี่สาวเชื่อว่าแบบนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องสองเรื่องนี้แหละ
ซึ่งติดตามทางเฟซบุ๊กมาตลอดนะครับ
เพราะว่าเฟซบุ๊คของอดีตนายตำรวจท่านนี้
มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องคดีต่าง
ให้คนได้มาร้องทุกข์ให้คนได้ติดตามอยู่ตลอดนะคะ
พี่สาวเองเคยเตือนน้องชายด้วยให้ระวังตัว
แต่น้องชายก็ยืนยันค่ะบอกว่าไม่กลัว

ภรรยาก็ขอหย่าตัวเองอยู่กับลูกสองคน
ก็เลยอุทิศตนทำงานเพื่อสังคมตลอดเนี่ยนะคะ

ชีวิตจะขอสละเพื่อแผ่นดินเพื่อประชาชน
และจะทำเรื่องนี้จนกว่าจะตาย

ส่วนศพของร้อยตำรวจเอกวัชรินทางญาติ
เดินทางไปรับกลับมาแล้วนะคะจากโรงพยาบาล
และจะนำมาประกอบพิธีรดน้ำศพ
ที่วัดโรงวาดในช่วง สิบหก นาฬิกาของวันนี้ค่ะ
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเรารายงานเพิ่มเติมนะคะ